คือจริงแม่เด็กเองเนี่ยนะบอกว่าสนิทกับเพื่อนคนนี้

พอเธอมีลูกเธอก็เอาตัวเธอแล้วก็ลูกไปอยู่กับร่างทรง
ก็เหมือนกับว่าร่างทรงก็จะดูแลลูกเธอด้วย
มันกลายเป็นว่าเป็นหนี้บุญคุณ
แต่การเป็นหนี้บุญคุณทำไมร่างทรงถึงตีเด็กผู้หญิง
จนตาปูดตาบวมขนาดนี้

แม่เด็กเองก็โดนทำร้ายเหมือนกันดูสิ
ข้างหลังอะเขียวช้ำแบบนี้อะดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม เลยเหรอ
ใช่มันไม่ไหวแล้วเป็นแบบนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
โพสต์ภาพน้องที่ตาปูดบวมแบบนี้อายุแปด แปดปีเองนะ
น้องได้รับบาดเจ็บค่ะตาเขียวเลย

แม่ของเด็กก็มีแผลที่หลังที่ไหล่ซ้าย
แล้วก็มีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่าพาน้องมาหาหมอ

อ้างว่าตัวเองเป็นร่างทรงแต่นิสัย นิสัย เขาบอกว่าเฮ่มาก
ทีนี้แม่ของคนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังแม่ของคนเจ็บ
ก็คือนางสาวพัชรพรอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าร่างทรงพิคเนธคนนี้จริงเป็นเพื่อน สนิทกับเธอมายี่สิบ กว่าปีนะเนี่ยค่ะตรงเนี้ย
แล้วพอเธอมีลูกลูกได้ประมาณขวบกว่า
ก็เอา ลูก ไปอยู่กับเพื่อนที่บ้านเอื้ออาทรที่บ้านบึงชนบุรีโดน ตีค่ะ
จนตอนนี้ลูกสาวแปด ขวบแล้วแบบ เลือดออกอะ

แต่ที่ผ่านมาลูกสาวเธอเองโดนกดขี่มาตลอดเลย
แล้วล่าสุดเมื่อกี้ที่เอาแผลให้ดูที่หัว
ลูกสาวโดนตีหัวแตกค่ะ

ก็ร่างทรงน่ะเพื่อนเธอคนนี้บอกว่า
ให้เอารองเท้ามาเก็บหน้าบ้านแต่ว่าลูกสาวไม่ได้ทำ
เท่านี้เลยคุณผู้ชมเลยโดนเรียกมาตี
แม้ว่าลูกสาวจะยกมือไหว้ขอโทษแล้ว

ให้ลูกสาวเนี่ยนะนอนคว่ำแล้วเห็นรอยไหม
เอาเท้ากระทืบทำแบบนี้ต่อหน้าแม่เลยค่ะ
สงสารลูกร้องไห้แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้

แล้วนอกจากนี้เธอและลูกเนี่ยนะโดนเพื่อนร่างทรงทำร้าย
อ้างว่ามีบุญคุณนะฉันน่ะให้เธอมาอาศัยซุกหัวนอนอยู่ด้วยเนี่ย
แล้วตัวของแม่เด็กเองติดหนี้เพื่อนที่เป็นร่างทรงอยู่เก้าหมื่น
คิดดูนะการที่มาช่วยเหลือร่างทรงมาดูแลมาปฏิบัติเนี่ย
ก็จะโดนหักเงินค่าจ้างประจำสัปดาห์สัปดาห์ละหกพัน
แปลว่าเหลือเงินติดตัวใช้สามร้อยถึงห้าร้อยต่ออาทิตย์นะคะ
แล้ว ห้าหก ปีที่ผ่านมาเป็นแบบนี้มาตลอดเลย
ทำไมเงินเก้าหมื่นหักไปอาทิตย์ละหกพัน

แล้วพอไปถามร่างทรงเพื่อนร่างทรงบอกว่าไงรู้ไหม
บอกว่าก็ไปทำสัญญากู้ยืมกับคนชื่อลักษณะมาไง
บอกไม่เกี่ยวเลยฉันไม่ได้ไปเซ็นกู้ยืมเงิน

ตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันอยากได้นะ อยากให้ ลูกฉันเนี่ยได้ ไปเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆไม้ไผ่แบบเนื้อตันตีค่ะ
แต่ว่า เพื่อนที่เป็นร่าง ทรงก็กีดกัน บังคับให้อยู่ ที่บ้าน ค่ะ ประมาณแปดเก้าทีค่ะ
จะให้ลูกสาวกับตัวเธอคอยรับใช้ร่างทรง
คิดจะไปแจ้งความแล้วนะแต่ร่างทรงก็ขู่เหมือนกัน
บอกว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะวางเพลิงเผาบ้านโอ้โหลองฟังเธอหน่อยละกันค่ะ
เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทคบกันมาประมาณเกือบยี่สิบปีอะค่ะ

ขนาดบางทีมีเรื่องต้นไม้ที่ว่าเราทำผิดอะ
เขาก็เอาของตีหัวเราบางทีก็ตบบ้องหูเรา
เพราะว่าสงสารลูกตอนที่ว่าเวลาเขาตีโดนแบบเลือดออกอะ
สงสารเขา แต่มันช่วยอะไรเขาไม่ได้

แล้วบอกด้วยนะว่าต่อให้ไปแจ้งความก็ไม่กลัว
ขนาดผู้ว่ายังจัดการมาแล้วนี่
ร่างทรงบอกแบบนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะ ตัวเธอเนี่ยได้รับความช่วยเหลือแต่มันช่วยอะไรเขาไม่ได้ ตรงที่ว่าเขาเร
จากเจ้าของร้านไก่ย่างให้มาอยู่ห้องเช่า
อยู่ที่ พานทอง ชนบุรีเนี่ย มีคนใจดี เราไป ทำงานแล้วเขา นอนอยู่
เอาพวก ข้าวของ เครื่องใช้ ต่างๆมา ให้เธอเราก็สามารถเอาลูกออกตรงนั้น ไหม
เอาเงินสดมาให้เธอใช้ในชีวิตประจำวัน

ประมาณ แปดเก้า ทีค่ะ ฉันโดนมาขนาด นี้แล้วหลายปีแล้วอะห้าหกปีอะ
เพราะฉะนั้นฉันแจ้งความที่สพบ้านบึงแล้วเหมือนกันนะคะ
นี่เราฟังทางฝั่งคนเจ็บนะ ครับ

ร่างทรงชื่อจริงคือนางสาวสะสิวิมลครับ
เธอยอมรับกับนักข่าวเลยนะว่า
เธอตีเด็กจริงนะเด็กแปดขวบนั่นน่ะ
ก็เด็กดื้อเธอบอกอะไรก็ไม่ฟัง
ใช้ให้ไปเก็บรองเท้าตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ทุ่มรองเท้ายังอยู่ที่เดิมไม่เห็นไปเก็บมาเลย
สั่งให้เด็กนอนกับพื้นแล้วเธอก็เตะซะ
ส่วนที่น้องเขาหัวแตกเนี่ยเพราะว่า

อ้าวแล้วเรื่องเงินน่ะเรื่องเงินที่แม่เด็กอ้างว่าโดนหักโดนหักจนหมดนั่นน่ะ
เหลือใช้เท่าไหร่สัปดาห์ละสามร้อยห้าร้อยบาทนั่นน่ะ
บอกเป็นเรื่องจริงนะเพราะเป็นเงินที่เธอไปใช้หนี้ให้ก่อนไง
แล้วค่อยมาหักเอาทีหลัง ไอ้ค่าอยู่ค่ากินเธอซึ่งเป็นร่างทรง
ก็ออก ให้หมดเลยนะ ทำไม ต้องบอกให้ฟังวะห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมึงไม่กระเตื้องมึงเลยเหรอ
เรายอมรับว่าเราตีเด็กจริงเพราะเราบันดาลโทสะจริงๆเพราะว่า
มันคุณเข้าใจไหมคะ ตั้งแต่เด็กมาอยู่กับเรา
ตั้งแต่เขามาอยู่กับเราเด็กสองหนึ่งขวบสองเดือน
ยันแปดขวบกว่าถามหน่อยว่าใครที่อยู่กับเด็กยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถามว่าโทรศัพท์เราพังอะลูกมันทำพังไปกี่เครื่อง
เครื่องละหมื่นกว่าบาท และเป็นหนี้นอกระบบอีกอะ
ถามว่าไปโดนหลอกมาสองพันไปโดนหลอกมาอีกหมื่นห้า
ดอกร้อยละยี่ใครเป็นคนออกเงินให้คะ ดอกร้อยละยี่ต่อวิกด้วยนะ
แล้วต้องให้เขาเดือนเราก็เอาเอาเงินของเราโอนให้เขาไปฟรีๆอะ
แล้วเราจะไม่เอาเงินคืนเหรอ อืมนี่แหละฮะ
ฝั่งคุณศาสิวิมลที่เป็นร่างทรงเขาก็บอกแบบ นั้นว่า ค่ะ
เขาอุตส่าห์ไปใช้หนี้มาให้ก่อนนะครับ
ต้องจ่ายดอกด้วยเธอก็จ่ายให้ เอาแล้วเรื่องร่างทรงอะ
เรื่องการทรงร่างเนี่ยยังไงยังทำอยู่ไหมยังทรงจริงหรือเปล่า
เธอบอกเธอทรงจริงนะเมื่อก่อนนะแต่ระยะหลังมานี้ไม่ได้ทรงแล้ว
แล้วเรื่องคดีเนี่ยเธอจะไปให้การกับตำรวจครับ
มั่นใจว่าสิ่งที่เธอพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ส่วนครอบครัวของแม่กับเด็ก ทางในอำเภอพานทอง
ด้วยปลัดอำเภอแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือแล้วครับ ในอำเภอบอกว่า เด็กแปดขวบเนี่ยเดี๋ยวต้องต้องเยียวยาก่อนนะเรื่องของจิตใจส่วนเรื่องการศึกษาเดี๋ยวทางอำเภอจะประสานโรงเรียนในพื้นที่ให้เด็กได้เรียนหนังสือครับ
จากนี้เดี๋ยวจะจัดหาพวกสิ่งของอุปโภคบริโภคมาให้ทั้งคู่เลย
ทั้งแม่และเด็กเลยหลังจากนั้นจะประสานพม.
และติดตามคดีไปยังพื้นที่เกิดเหตุแล้วค่อยรายงานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปครับ
เรื่องนี้จะไปถึงผู้ว่าเลยนะฮะ